ฉะเชิงเซาครับคุณผู้ชมฮะมีคนขับรถสองแถวเมาแล้วขับ
ขับชนดะไปตลอดทางเลยนะชนมอเตอร์ไซค์ขึ้นฟุตบาทอะไรเต็มไปหมด
ชนเป็นระยะทางกว่าสิบกิโล เจ้าตัวอ้างว่า เฮ้ย
โดนวัยรุ่นขี่ตามมาจะทำร้ายเขาฮะ ตำรวจสภเมืองฉะเชิงเทราครับ
ไปตรวจสอบเหตุรถสองแถวสาธารณะคันนี้แหละนี่มาจอดสิ้นฤทธิ์อยู่
สภาพนี้พังยับก่อนนั้นเนี่ยคันนี้มันขับเลื้อยไปเลื้อยมา
ชนร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ไปขึ้นฟุตบาทแล้วมาชนเสาไฟฟ้า
หน้าตลาดสดบ่อบัวครับโอ้โหสภาพรถนี้เพลาก็หักล้อก็หลุด
ทราบชื่อคนขับคือนายปัญญาเพชรรัฐอายุสี่สิบเจ้าตัวนี้สภาพมึนเมาเลยนะ
ตอนตำรวจไปถึงเนี่ยตอนไปเจอเนี่ยเมาอย่างหนักเลยแล้วพี่แกก็บาดเจ็บที่แขน
แล้วก็ข้อมือไปด้วยเดี๋ยวไปฟังเขาหน่อยครับ ไปไหนมาลุงไปไหนมา
ไม่ได้ไปไหนครับจะกลับบ้านแล้วทำไมถึงขับรถหนีเข้ามา
เมาอะ เมาไปกินที่ไหนมา ไม่ได้กินที่ไหนเลย เมาอะไรครับเมาอะไรเนี่ย
กินไปเรื่อยไม่ได้มีปัญหาเรื่องแค่ว่ากูกินเหล้ามาไง เมาไ
โอ้โหก็เมาไงตาแข็งใช่ไหมโอ้ไม่รู้โดนไปเท่าไหร่คนนี้
ลิ้นเปรี้ยด้วย ครับถามไปสักพักหนึ่งแกโมโหด้วยนะแต่พี่ปัญญาเนี่ย
คนขับสองแถวคนนี้ก็ยอมรับว่าเออเขาดื่มเหล้ามา
ไอ้ที่ขับรถชนด่ามาแบบนี้เพราะมีกลุ่มวัยรุ่น
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามเข้ามาจะทำร้ายเขา
เขาเลยต้องขับรถหนีสิจนเกิดอุบัติเหตุ
คนเห็นเหตุการณ์เล่าไปคนละเรื่องเลยบอกว่า
ผมก็ไม่เห็นจะมีใครมาไล่ทำร้ายเขาเลยนะ
เห็นรถพี่เขานี่แหละขับสายไปสายมาอยู่คันเดียว
ปีนขึ้นขอบฟุตบาททั้งชนป้ายชนกระถางชนหน้าร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ชนไปหมดเลย
สุดท้ายไปเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้า
เขาเห็นคันนี้สองแถวคันนี้ขับชนมาแบบนี้สักสิบกิโลแล้วนะ
ชนนู่นชนนี่เบื้องต้นครับตำรวจให้นายปัญญาไปรักษาอาการบาดเจ็บก่อนก็แล้วกัน
จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวนำตัวไปดำเนินคดีข้อหาเมาแล้วขับ
ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นเดี๋ยวตำรวจจะนัดทั้งนายปัญญา
แล้วก็เจ้าของวินรถสองแถวมาเคลียร์กับผู้เสียหายต่อไปครับ

โอ้ต้องไปไล่ดูเลยนะชนใครไว้บ้างเนี่ย
ชนมันเป็นสิบกิโลเลยเหรอโอ้โหไกลมาก